สินละครเรื่องปางเสน่หานะคะทางช่องเจ็ด
ลาจอไปบอกเลยว่าแฟนเนี่ยกรี๊ดกันถล่มทลาย

โก้เองค่ะก็เป็นคนที่มาโปรโมทละครนะคะ

ดูเอาเถอะคุณผู้ชมค่ะมาสายฮาล้วนค่ะ

ปกติรูปหลุดแบบนี้ต้องเป็นเพื่อนแกล้ง
เดี๋ยวก่อนนะคะนี่ตาลอยขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ

หรือจะเป็นรูปตัวเองเนี่ยที่ยังแบบเก๊กไม่เสร็จอะ

นี่นะคะเป็นตาตีซะเลย
โก้เล่าให้ฟังว่าลงรูปแบบนี้เป็นเทคนิค

สวยหล่อก็ไปดูในละครกันละกัน

ก็ขอให้มาในไอจีของโก้วสินเลยจ้า

สมัยก่อนตอนแรกแบบเราคิดว่าแบบ
เฮ้ยเราพระเอกเว้ยเราต้องต้องเก๊กต้องเท่
พอผ่านมาสักพัก ช่างมันเถอะเป็นตัวเองอารมณ์ดี

เขาเขาบอกว่าชอบทำหน้าแปลกชอบลงรูปแกล้งตัวเอง
เป็นยังไงล่ะคุณชอบไหมครับ

แต่ว่าด้วยความที่รู้จักกันมานานนะคะโก้

น้องเขาก็ถามเล่นนี่ก็ไปคิดจริงจัง

งานนี้มันคุ้มจังเลยอะ

มีอีกนี่ไง มีจริงไหม